คุณผู้ชมครับเสียงจากระคังจากวัดดังก็มีคนร้องเรียน
เสียงจากการเต้นอาราบิกดังก็มีคนร้องเรียน
คราวนี้นะครับเป็นเสียง
ถ้าเราเรียกเป็นเสียงเทพธรรมะนะ
ธรรมะเสียงเทศตอนเช้าของวัดที่จังหวัดบุรีรำดัง
ถูกเจ้าของหอพักร้องเรียนว่าเสียงดังยามเช้า
ทำให้ผู้ที่เช่าห้องเช่าหอพักนวกหู
คุณเสียงธรรมะอันนี้ฉันเชื่อว่าเดี๋ยวเล่าข่าวนี้ไปนะ
ไลน์จะมาเพียบเลยจริง นะ
คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นต่อข่าวสารนี้หน่อยนะครับ
นี่คือป้ายประกาศที่ติดไว้กับเครื่องเสียงของวัดบ้านด่าน
เขตเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
เพื่อแจ้งให้พระลูกวัดที่ดูแลเครื่องเสียงของวัดทราบ
โดยมีข้อความแจ้งว่าแจ้งหลวงตาเทีย
ข้างบนหัวเลยหลวงตาเทียมนี่เขาคือใครคะ?
เขาคือพระผู้ดูแลเครื่องเสียงนี้

ข้อหนึ่งให้งดเปิดรายการธรรมะยามเช้าโดยเด็ดขาด

ข้อสองไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องขยายเสียง

โดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาส
ข้อสามกรณีวันธรรมสวนะหรือวันพระเนี่ยนะฮะ
ญาตให้เปิดธรรมะได้ตั้งแต่เวลาตีห้าสามสิบนาที
แต่ห้ามถ่ายทอดจากสถานีวิทยุแห่งประเทศไทย
แล้วก็ให้เลือกธรรมะเฉพาะ
หลวงพ่อพุทธธาตุพ่อเจ้าคุณประยุทธ์
หลวงพ่อกิติวุฒโธหลวงพ่อสมภพโชติปัญโย

พระครูศรีปัญญาวิกรม เจ้าอาวาสวัดบ้านด่าน
เอาเรื่องนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงรู้ไหมคุณ
ผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียน
จากชาวบ้านหมู่สามตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ

แต่ร้องเรียนนะครับว่าวัดบ้านด่านกำลังถูกคุกคาม

สั่งห้ามไม่ให้เปิดรายการธรรมะยามเช้า
โดยแจ้งว่าเสียงรายการธรรมะจากเครื่องขยายเสียง

สร้างความเดือดร้อนรำคาญ

ทีมข่าวของเราก็สอบถามนางละเอียดพรมสุริน

เล่าว่าสาเหตุที่วัดตอนนี้

เพราะว่ามีเจ้าของห้องเช่าที่อยู่ติดกับวัด
โทรมาแจ้งแล้วครับว่าลูกค้าที่มาเช่า
หนวกหูเวลาที่วัดเปิดเสียงธรรมะตอนเช้า
จึงขอให้วัดเปิดหยุดเปิดเสียงธรรมะ
แต่คุณยายคุณยายละเอียดก็บอก

วิถีธรรมวิถีชาวบ้าน
ที่ต้องอยู่คู่กับเสียงเทศเสียงธรรมในยามเช้าแบบนี้

ฟังคุณยายละเอียดเล่าให้ฟังครับ

หลวงตาว่ามีคนคนหนึ่งเขาไม่ให้เปิด

เขามีเขาไปแจ้งพระอาจารย์ว่า

แหละคุณยายละเอียดก็บอกว่า

ชาวบ้านที่นี่อยากให้เปิดรายการธรรมะยามเช้า
เพราะเหมือนเป็นการปลุกให้ชาวบ้านตื่นนอน
ตอนนี้รู้สึกแปลก

เวลาเช้าไม่มีเสียงจากวัดนะครับ
ชาวบ้านหมู่อื่นยังถามยายเลย

เจ้าของหอพักเขาไม่พอใจเนี่ยนะฮะ

ข่าวของเราก็ไปถามจากหลวงตาเทียมซึ่งมีรายชื่อติดไว้ตรงป้ายประกาศใช่ไหม

หรือว่าพระนารินเป็นพระผู้ดูแลเครื่องเสียงของวัด
เปิดเผยเรื่องนี้นะครับว่าท่านเจ้าอาวาสได้สั่งให้อัตมาปฏิบัติตามคำสั่ง
เนื่องจากไม่อยากจะมีปัญหากับเจ้าของหอพักซึ่งวัดก็ต้องทำตาม
แต่ก็กลับสร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้าน ทุกครั้งที่อาตมากับพระลูกวัดเนี่ย
ออกไปบินทบาทชาวบ้านที่รอใส่บาทมักจะถามตลอดทางเลยคุณ
ถึงสาเหตุที่วัดไม่เปิดธรรมะยามเช้าให้ชาวบ้านฟัง
ตอนนี้อัตมารู้สึกอึดอัดใจมากไม่รู้ว่าจะตอบชาวบ้านว่าอย่างไร
สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นต้องรอฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้าไปพูดคุยทำความเข้าใจและหาทางออกร่วมกันต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมส่งความคิดเห็นในเรื่องนี้มาเยอะเหลือเกินนะคะ นั่งอ่านดูทั้งไลน์ทั้งคอมเมนต์นะคะ ใช ยิ่งวันนี้วันออกพรรษา
วันนี้คงเปิดนะวันสำคัญแบบนี้ต้องเปิดได้สิฮะวันออกพรรษานะครับ